สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
วันนี้เรามาพร้อมกับคำเตือนพายุฝนทางภาคใต้
เนื่องจากลมตะวันออกที่พัดเข้าปกคลุมอ่าวไทยมีกำลังแรง
ทำให้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าภาคใต้อาจจะต้องเผชิญกับพายุฝนค่ะ
มีฝนตกหนักอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ต้องระวังกันด้วย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ
จะมีคลื่นสูงถึงสองเมตรบริเวณไหนที่มีฝนฟ้าขนองนะคะ
คลื่นอาจจะสูงกว่าสองเมตรเพราะฉะนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้นะคะ
ส่วนภาคอื่นของประเทศไทยมีฝนปนร้อนค่ะสลับกันไป
ส่วนวันนี้ค่ะเราไปติดตามความเคลื่อนไหวนอกโลกกันบ้างค่ะ
ที่กำลังจะเคลื่อนผ่านโลกในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ
เป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีดวงใหญ่ที่สุดในปีนี้ที่จะเคลื่อนผ่านโลกนะคะ
เข้ามาใกล้ขนาดที่กล้องโทรทัศน์เนี่ยสามารถมองเห็นได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนประเทศไทยอย่างที่บอกไปนะคะช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวน
โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคใต้ต้องระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ